คุณผู้ชมยังอยู่ที่ความเดือดร้อนของคุณผู้ชมของชาวบ้านนะนะ
มีชาวบ้านที่จังหวัดปฐุมธานีร้องเรียนกันเข้ามาค่ะ
ว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบหน่อย
บริเวณถนนปฐุมธานีลาดหลุมแก้วนะคะ
เป็นทางหลวงตัดใหม่หมายเลขสามสี่ห้า
จุดนี้คุณผู้ชมมันมีหลุมขนาดใหญ่เนี่ย
ยาวสักประมาณสองเมตรกว้างหนึ่งเมตรนะคะ
อยู่บริเวณนี้แล้วมันก็เกิดอุบัติเหตุ
บ่อยครั้งนับไม่ถ้วนเลยนะคะ ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อว่า
สต.ฉัตรชัยจากฤทธิ์เขาก็โพสต์ภาพถนนเนี่ยนะคะ
เป็นหลุมกว้างขนาดใหญ่แบบนี้
มีข้อความบอกด้วยเนี่ยใครจะใช้เส้นทาง

เนี่ยไม่กล้าวิ่งผ่านเลยอะ
ใช่ ค่ะ อืม เดี๋ยว โดย เฉพาะรถจักรยานยนต์ล้มได้เลยนะ
วิ่งมาด้วยความเร็วนะไม่รู้ว่ามันมีหลุมขนาดใหญ่อยู่ตรงนี้
เขาบอกว่ามันเกิดอุบัติเหตุมานับไม่ถ้วนแล้ว
นะคะจุดนี้อยู่ที่ถนนปฐุมลาดหลุมแก้วก่อนถึงสะพานสร้างใหม่
อุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ในคว่ำไปแล้ว สี่ห้า คัน

ผู้เกี่ยวข้องลงมาดูแลด้วยนะคะ
ทีนี้สอบถามไปที่นายฉัดชัยก็เล่าว่า
เช้ามืดของทุกวันเนี่ยเขาก็มักจะขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งภรรยา
ที่ถนนเส้นปฐุมลาดหลุมแก้วทางหลวงตัดใหม่หมายเลขสามสี่

ทีนี้เขาเกิดอุบัติเหตุมาแล้วนะคนที่เอาเรื่องมาโพสต์เนี่ย
เขาบอกว่าวันนั้นเนี่ยมองไม่เห็นหรอกว่าทางมันเป็นยังไง
เพราะไฟมันก็ไม่ค่อยมีแสงสว่างเพียงพอสักเท่าไหร่
ทีนี้ก็ทำให้รถจักรยานยนต์ของเขาตกหลุม
และพลิกคว่ำบาดเจ็บนะคะ
แต่ว่าโชคดีที่ไม่เป็นอะไรมาก
ซึ่งที่ผ่านมานะมีทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์
เกิดอุบัติเหตุบริเวณนี้มาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน
คือถ้าปล่อยเอาไว้แบบนี้เนี่ยอาจจะเกิดอันตรายถึงชีวิตได้นะคะ
ก็เลยตัดสินใจถ่ายภาพแล้วก็โพสต์ลงเฟซบุ๊ก
เตือนเพื่อนร่วมทางให้ขับขี่ด้วยความระมัดระวัง
แล้วก็อยากฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ลงไปดูแลแก้ไขให้ด่วนหน่อยค่ะ
ช่วงประมาณตีห้า หกโมงใกล้ๆหกโมงเช้าผมจะไปทำจะไปทำงานพาแฟนไปทำงานที่ลาดหลุมแก้ว
ผมอะจะไปส่งแฟนเสร็จถึงจะกลับมหาลัยมรังสิต ระหว่างทางเนี่ยผมมองไม่เห็นเลยเพราะมันมืดถนน ครับ
มันมืดมากครับ ผมก็เลยตกไปในหลุมเนี่ยแล้วผมก็ล้มอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีรถตามหลังผมมาอีกคัน
เลยแหละเพราะมันเป็นหลุมใหญ่มาก ผมอยากให้
เจ้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยลงมาดูพื้นที่
จราจรหน่อยคือ รถใหญ่อะไม่เท่าไหร่ครับมอไซค์อะ
เนี่ยให้สัมภาษณ์ไปรถข้างหลังก็วิ่งเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวไปด้วยความเร็วอะนะคะ
นายชัดชัยบอกอีกว่าถนนเส้นนี้สร้างได้ไม่นานก็พังซะละไม่ทราบเหมือนกันว่าสาเหตุมาจากอะไร
ก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงมาตรวจสอบแล้วก็หาแนวทางแก้ไขอย่างจริงจังให้หน่อยนะคะ